ท่านผู้ชมครับเรื่องของช้างป่าครับมีช้างป่าอยู่ตัวหนึ่ง
มันก็หลุดเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของชาวบ้าน ค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายามไล่กันไล่ให้มันกลับเข้าป่านะครับ
เมื่อเช้าโชคร้ายจริงมีชาวบ้านเข้าไปสวนยางพาราที่วังจันทร์จังหวัดระยองนะฮะ
แล้วคุณตาท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบห้าปีเข้าไปกับลูกชายเจอช้างป่าตัวเนี้ย
ตัวนี้ฮะโอ้โหมันเตะ ค่ะ มันใช้งวงจับเหวี่ยงทำร้าย
คุณตาเนี่ยสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
ลูกชายบอกพยายามจะช่วยพ่อแล้วช่วยไม่ได้จริงไม่รู้จะช่วยยังไง
ค่ะ พยายามไล่ไล่มันสุดท้ายมันก็ไปนะอืม
แต่พ่อก็สาหัสแล้วฮะ เสียชีวิตแล้วนะฮะคุณตา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเช้าที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
พื้นที่สวนยางพาราบ้านเขาไม้นวล ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ
ผู้ที่ถูกช้างป่าตัวนี้ทำร้ายจนเสียชีวิตชื่อนายประมวลโพเงินอายุเจ็ดสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ห่างจากสวนยางพาราที่เกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ
เมื่อเช้าก็ออกไปที่สวนยางพาราพร้อมกับลูกชายนะฮะ
ลูกชายอยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกเจอช้างป่าพอดีพยายามจะไล่แล้วไล่ไม่ทันจริงครับ
ได้ยินแต่ตรงถึงตัวพ่อแล้วก็วิ่งใส่พ่อเลย เป็นช้างกี่ตัว ตัวหนึ่งครับ
มันมาตัวเดียวเหรอเขาไล่มันมาว่าไล่มาตั้งแต่สี่ทุ่ม
พอมาโผล่นี่ตอนหกโมงเจ็ดโมงเนี่ย เขาโดนยิงด้วย ช้างถูกยิงด้วยเหรอ
ไปแล้วก็สะดุดไม้แล้วก็ล้มล้มแล้วเขานอนหดอยู่ก็ช้างก็เตะตี
เตะสองครั้งแล้วก็จับเปี้ยงกลับคืนใส่ต้นยางอีกครั้งหนึ่ง
จากที่ลูกชายเล่านะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับเมื่อเช้าวันนี้
สองพ่อลูกเนี่ยเขาก็ไปเดินเทน้ำยางพาราในสวนยางนะครับ
เดินเทน้ำยางพารากันอยู่สักพักหนึ่ง
ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักนะฮะ พอ
ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักแล้วเนี่ยนะครับ
ทางนายประมวลที่เป็นลูกชาย
บอกเขาเงยหน้าขึ้นไปดูก็เห็นช้างป่าตัวใหญ่นะครับยืนอยู่ตรงหน้าระยะแบบกระชั้นชิดแล้วตะโกนบอกให้พ่อ
นี่ก็วิ่งหนีกันคือลูกเนี่ย คือก็ยังมีเรี่ยวแรงวิ่งอะฮะ
แต่ว่าพ่อเนี่ยอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วก็วิ่งไม่ทันนะครับ
พอวิ่งไม่ทันพ่อสะดุดด้วยสะดุดกิ่งไม้ล้ม
ช้างนี่เข้ามาเตะเลยฮะลูกบอกช้างเข้ามานี่เตะเลยนะครับ
จนร่างพ่อเนี่ยกระเด็นลอยไปไกลยี่สิบกว่าเมตร
แล้วช้างวิ่งตามเข้ามาใช้งวงเนี่ยจับเหวี่ยงร่างไปอีก
กระแทกกับต้นยางพาราอีก
แล้วก็เข้าไปเตะซ้ำอีกทีนึงด้วยเขาบอกเขาเห็นต่อหน้าต่อตา

แล้วจังหวะนั้นน่ะ ช้างเนี่ยงอเข่าลงไปแล้วนะ
ตอนพ่อถูกเตะซ้ำอีกทีนึงเนี่ยทำท่าคล้ายจะใช้งาแทง
ก็เลยเข้าไปตัดสินใจเข้าไปใช้มีดเนี่ยไปฟันไปตีช้าง

ช้างมันหยุดแล้วมันก็เดินไป
เขาก็ไปอุ้มร่างพ่อออกมานะครับ

ก็พยายามถามพ่อว่าไหวไหมไหวไหม
พ่อก็พยักหน้าเหมือนกับพยักหน้าตอบว่าไหว

แล้วก็แจ้งคนแจ้งชาวบ้านให้มาช่วยพาส่งโรงพยาบาลวังจันทร์

ส่งต่อไปโรงพยาบาลระยองนะครับ
สุดท้ายพ่อเสียชีวิตระหว่างทาง
นายประมวลโพเงินอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับ

อดฉีกซี่โครงหัก กระดูกหักหลายจุดด้วยนะครับ
อาสาสมัครพิทักษ์ป่าศรีรมันบอกว่าช้างป่าตัวนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่รู้จักดีค่ะนะฮะมันชื่อเจ้างาต่าง
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาติดตามไล่มันมาตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืน
อืมมันหลุดจากป่าเข้ามาในพื้นที่ชาวบ้าน
พยายามต้อนกลับเข้าป่าคือเมื่อคืนนี้ต้อนตั้งแต่สี่ทุ่ม
ไม่ไปฮะ จนหกโมงเช้าวันนี้เนี่ย ค่ะ
มาเจอชาวบ้านทำร้ายเขาตายเลย
แล้วก็โทรแจ้งว่าช้างมากระทืบผมมันก็วิ่งมา
มาแล้วไปเจอตรงเนี้ยเขาก็ดักหน้าผมก็คอย
ก็คอยประจันหน้ากันเนี่ย เขาจะวิ่งสายรถผมก็เบิ้ลรถ
เจ้างาต่างนี่เป็นช้างป่าตัวผู้นะครับทุกผู้ชมครับ
อายุเนี่ยราวสี่สิบปีแล้วนะฮะ สูงประมาณสามเมตรปกติมันอยู่ในพื้นที่
เขาไม้นวลแล้วก็พื้นที่เขาข้างเคียงแล้วมันก็ชอบลงมาแถวแถว
พื้นที่ บ้านคนด้วยแถวสวนแถวไร่ของชาวบ้าน แล้วตัวนี้นี่โอ้โห
นิสัยดุร้ายมากแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยลักษณะเหมือนกับว่ามันตก
มันมันจะส่งเสียงร้องตลอดเวลาเจ้าหน้าที่พยายามไล่กันอยู่นะฮะ
ทางในอำเภอวังจันทร์นะครับนายพิรมชุมนุมบอกว่าสาเหตุที่
ช้างป่าไปทำร้ายคนก็อาจจะเป็นเพราะว่าโมโหก็ได้ที่
เมื่อคืนนี้ถูกเจ้าหน้าที่ไล่ต้อนทั้งคืนค่ะพอตอนเช้ามาเจอ
ชาวบ้านที่เข้ามาที่สวนยางพารา ก็คงโมโหอยู่อะฮะ ก็อาจจะ
กลัวว่าคนจะมาทำร้ายอะไรด้วยนะครับก็เลยเข้าไปทำร้าย